ฉันถามแค่นวดแผนโบราณนะคะ
คุณจ่ายราคาค่านวดกันสักประมาณ
ประมาณ สี่ร้อย บาท หนึ่ง ชั่วโมง

แพงสุดอนวดไทยอโลมากับห้าร้อยพันหนึ่งไม่เกินนี้
จริงแต่คุณรู้ไหม

รู้ไหมคะเขาไปนวดเขาบอกว่าเป็นนวดแผนโบราณ

นวดแผนโบราณสองชั่วโมง สามพันสองร้อย บาท

แล้วพอนวดออกมาเสร็จจะชักดาบ
ไม่มีเงินจ่ายมีแต่เงินมันไม่พอ

ก็พี่ผู้ชายท่านนี้แหละค่ะที่ที่ฉันพูดถึง

ไม่รู้ค่ะน่าจะหายเมื่อยแล้วค่ะ

ก็เพราะว่าเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเกิดตอนตีสามนะคะ
ของวันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตำรวจสภเมืองตราดเขาได้รับแจ้งไง
เขาก็เลยไปตรวจหน่อยตรงนี้เป็นร้านนวดแผนโบราณแห่งหนึ่ง
อยู่ที่ซอยเทศบาลห้าที่ตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะคะ
ไปถึงก็ไปเจอชายคนนี้แหละค่ะรูปร่างทวม
ก็กำลังเจรจากำลังพูดคุยกันอยู่กับที่ร้าน

เจ้าของร้านเขาโทรไปแจ้งตำรวจบอก
เนี่ยคุณตำรวจลูกค้ามันจะชักดาบหนีไม่ยอมจ่ายค่านวดนะ
พอไปถึงเจอพนักงานนวดสาวห้าคน
คุมเชิงอยู่หน้าร้านแล้วไม่ยอมให้ผู้ชายคนนี้ไปไหนเด็ดขาด
เพราะเขาบอกว่ามีการตกลงราคานวดเอาไว้ที่ สอง ชั่วโมง สามพันสองร้อย บาท
แต่นวดเสร็จจ่ายเงินไม่ครบแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะโอนเงินให้
เจ้าของร้านก็เช็คเดี๋ยวนี้มันจะมีข้อความเข้ามาใช่ไหม ติ้งติ้ง ค่ะ
ทำไมรอนานผิดสังเกตยังไม่มีอะไรเข้ามา
เช็คแล้วในบัญชีก็ยังไม่มีเงินโอนเข้ามา
เค้นถามสุดท้ายบอกเลยเงินไม่
พอเขาบอกเลยผมไม่อยากชักดาบนะแต่ผมมีตังค์มาแค่พัน
หลมก็เลยเนี่ยบอกว่าจะโอนให้แต่เอาจริงโอเคมันเป็นอุบายของผมเองอะ
ผมไม่มีเงินจริงสุดท้ายทางร้านไม่ยอม
เขาบอกว่าไงรู้ไหมเขาทำอะไรไม่ได้แล้วไง
บอกเดี๋ยวโทรเรียกเมียมาจ่ายแล้วกัน เอา

ตรงที่มาตำรวจมาช่วยเจรจาพวกแม่ค้าเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของร้าน
กับหมอนวดที่ยืนคุมเชิงอยู่ห้าคน
ต้องบอกว่าตรงนี้ไม่น่ากลัวถ้าตอนเมียมาถึง
บอกเล่ากันหน่อยว่ามันมีจริงหรือเปล่า แล้วคุณอะคุณมีไหมราคามาเนี่ย ไม่มีไม่มีผมว่าป่านนี้พี่ผู้ชายคนนั้นน่า
แล้วเพราะไม่รู้ตอนที่เมียมาจ่ายให้แล้วจะเคลียร์
กันยังไงลงตัว เออ นะครับ เออ เออ นั่นน่ะสิ อะค่ะ คนเรามันเมื่อยกันได้ตลอดเวลา ตีสามก็เมื่อยได้คุณผู้ชมนะ